จังหวัดศรีสะเกดผู้หญิงคนหนึ่งค่ะโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
เนื้อหามีทั้งภาพและข้อความนะคะ
ข้อความบอกว่าลูกชายเอายาปราบศัตรูพืชไปใส่ไว้ในโอ่ง
ซึ่งโอ่งนี้เป็นโอ่งที่น้ำใช้กินใช้ใช้ภายในบ้าน
ระบุว่าลูกทำแบบนี้เพราะว่าอยากจะฆ่าเธอ
หรือฆ่าสามีใหม่ของเธอเพราะอะไร
เพราะว่าสามีใหม่ของเธอเนี่ยซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยนะคะ
ไปดึงปลั๊กไวไฟออกและลูกชายคนนี้ ติดเกมค่ะ
เล่นเกมไม่ได้ก็เลยโมโหนะคะหวังจะฆ่าแม่นะคะ
นางสุบันดวงจันทร์หรือว่าเล็กเป็นชาวบ้านโนนเจริญ
อำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
โพสต์ภาพน้ำในโอ่งซึ่งมีสารสีม่วง
ลอยอยู่บนผิวน้ำเป็นเม็ดเล็กเนี่ยนะคะ
แล้วก็ระบุข้อความว่ามันหวังสิฆ่าให้ตาย
เอาฟูราดานมาใส่โอ่งน้ำให้กิน
ฟูรดานี่ก็คือเป็นยี่ห้อนะของยาปราบศัตรูพืชนะคะ
นางสุบันเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่า
เรื่องราวเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนของ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
คืนวันเกิดเหตุลูกชายนอนเล่นเกมออนไลน์
ทางโทรศัพท์มือถืออยู่กระท่อมข้างบ้าน
และในช่วงที่เล่นเนี่ยส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้าน
เพราะเวลาคนเล่นเกมออนไลน์เนี่ยเขาต้องคุยกับเพื่อนไปด้วยนะคุณ
ทำให้คือมันเป็นช่วงของการวางแผนในเกมเคยได้ยินเหมือนกันนะ
ต่อมาสามีใหม่ของนางสุบันซึ่งเป็นพ่อเลี้ยง
ก็เลยเดินไปถอดปลั๊กอุปกรณ์ส่งสัญญาณไวไฟอยู่ในบ้าน
เพื่อลูกชายจะได้เลิกเล่นเกมไป
ทำให้สัญญาณอินเตอร์เน็ตที่ลูกชายเล่นอยู่มันใช้ไม่ได้ เท่านั้นแหละค่ะ
พ่อเลี้ยงกับลูกชายมีปากเสียงกัน

เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงคนเดินมาบริเวณในบ้าน

พบว่าลูกชายกำลังยืนอยู่บริเวณโอ่งน้ำ
ซึ่งอยู่ข้างบ้านเนี่ยโอ่งน้ำมันมีสองใบ
และกำลังเทอะไรบางอย่างลงไปในโอ่งใบหนึ่ง
จากนั้นก็คว่ำโอ่งอีกใบหนึ่งที่ไม่ได้เท

แต่เมื่อตื่นขึ้นมาค่ะนางสุบันเดินไปไปที่โอ่ง
จะไปตักน้ำเอาขึ้นมาล้างจาน

ไปเจอยากำจัดแมลงยากำจัดศัตรูพืช
มันลอยอยู่ในโอ่ง
และเม็ดยาดังกล่าวบางส่วนมันหกอยู่ตามพื้นด้วยนะคะ
นางสุบันยังบอกด้วยว่าลูกชายของเธอเนี่ยชื่อว่าในศักดิ์
จริงก็อายุเยอะแล้วนะยี่สิบเก้าปีแล้วนะคะคนนี้
เป็นลูกชายแท้นี่แหละเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลย
ปกติแล้วนายศักดิ์เนี่ยเป็นคนอารมณ์รุนแรงโมโหง่าย
ไม่มีงานประจำทำเป็นหลักเป็นแหล่ง

พอเมาแล้วก็โวยวายใส่คนในบ้านตลอดเลย
อีกทั้งก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุใช้มีดไล่แทงเธอด้วยนะคะ
ซึ่งเธอเชื่อว่าเป็นผลมาจากการที่ลูกชายติดยาเสพติด
มีทั้งผลดีแล้วก็ผลลบ
แต่ก็ไม่อยากให้ลูกชายต้องกลายเป็นคนแบบนี้
วิงวอนขอให้หน่วยงานหรือตำรวจ
พาตัวลูกชายไปบำบัดหน่อย
เพราะตอนนี้ครอบครัวอยู่อย่างหวาดระแวง
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะ